การแต่งกายของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงในประเพณียามเฮือนของชาวไทยพวนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี
เป็นการแต่งกายแบบพื้นถิ่นและเรียบง่าย โดยฝ่ายหญิงสวมด้วยเสื้อผ้าฝ้ายหรือผ้าลูกไม้
นุ่งสิ้นลวดลายเฉพาะของไทยพวนเช่นลายหมาตุ้มซึ่งหมายถึงลายลูกตุ้ม
สำหรับฝ่ายชายก็สวมด้วยเสื้อทรงเชิดนุ่งกางเกงผ้า
ส่วนญาติของฝ่ายหญิงที่ไปร่วมงานก็จะแต่งกายคล้ายกันคือเป็นชุดพื้นถิ่น
สวมเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใสเพื่อความเป็นสิริมงคล
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน